ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าคดีที่ตอนนี้เป็นประเด็นที่หลายคนสนใจ
ก็คือการเข้าพบตำรวจแล้วก็เป็นหน้าหนึ่งด้วยนะคะ

ใช่ค่ะมีเอกสารมายืนยันด้วยนะคะ
เป็นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของตัวเองอาชีพของตัวเอง
รายได้ของตัวเอง ยี่สิบหก ชุดด้วยกันนะคะ รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ หน้า
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินนะคะ
ส่วนเรื่องที่บอกว่านายบอยหน้าคำเนี่ย

แล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนใด
เมื่อวานไปเจอตำรวจตามนัดคือนัดของคุณเบ้นนะ

คุณเบ้นยืนยันว่าการเข้าพบครั้งนี้

ให้ข้อมูลเองก่อนเลยนะฮะไม่ต้องมีหมายเรียกหมายจับ

หลังจากที่เขาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดหรือว่าตำรวจปสเนี่ยนะคะนานกว่า สาม ชั่วโมงค่ะนายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชหรือว่าเบนซ์เรซซิ่งนะคะซึ่งเป็นซึ่งเป็นคุณพ่อใหม่ๆเลยนะคะตอนนี้ได้นำเอกสาร ยี่สิบหก รายการ รวม หนึ่งร้อยห้าสิบ หน้ามามอบให้กับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม

ทั้งกรณีการครอบครองรถลัมโบกินี่กาลาโดสีเทาดำ

ใช่ค่ะตอนนี้ตำรวจก็อยากจะได้หลักฐานมากที่สุดนะคะ
สำหรับการครอบครองมายังไง
เงินที่บอกว่าเอาไปดาวน์หกล้านนี่เอามาจากไหน

จากนายนัทพลนาคำหรือว่าบอย

ใช่ค่ะเครือขายยาเสพติดของนายไซสนะ
รวมทั้งไม่ได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมด้วย
สำหรับการโอนเงินเข้าบัญชีจำนวนสามแสนบาท
เนื่องจากเป็นข้อมูลที่ชี้แจงกับตำรวจไปแล้ว
อยากให้ตำรวจนั้นดูหลักฐานทั้งหมดที่เอามาให้
แล้วจะมีการนัดต่อเนื่องพูดคุยอะไรกันต่อ

ตอนเข้าไปเขาก็สวัสดีทักทายสื่อมวลชน
ตอนออกมาเขาก็ให้สัมภาษณ์ฟัง
เสียงสัมภาษณ์เขาหน่อยฮะคุณเบนซ์นะครับ ทางคุณบอยเองอาจจะซักทอดว่าคุณเบนซ์มีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายของไซสนะเกี่ยวกับการฟอกเงินนี่เรามีความรู้สึกยังไงบ้างฮะ

ชัดเจนทุกอย่าง ตอนกู้เงินกับไฟแนนซ์ตอนนั้นกู้ไปเท่าไหร่ครับ อ่าอันนี้อันนี้ทางทางทางลึกก็เดี๋ยวทางให้เขาจะที่สรุป อีกที แล้ว แล้วไอ้เงินสามแสนที่ว่าโอนเข้าบัญชีมาจากคุณบอยนี่คืออะไร อันนี้อันนี้เดี๋ยวเอาไปให้ชี้แจงดี พอพอเป็นคำถามลึกๆเนี่ยก็ต้องเป็นหน้าที่ตำรวจชี้แจงอะเนาะ ค่ะ

แล้วก็คุณบอยก็ยืนยันไม่ได้นำเงินของนายไซสนะมาซื้อรถลัมโบกินี่นะครับ
แต่ทำไมคุณเบ้นถึงมีเงินมาซื้อรถได้
คุณเบ้นก็บอกว่าเรื่องนี้นะครับขอให้รอข้อเท็จจริงจากเจ้าหน้าที่จะดีกว่าครับ
เป็นโฆษกของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดเผย

โดยเฉพาะเอกสารเอกสารทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ หน้า ยี่สิบหก ชุดที่มามอบเป็นหลักฐาน
แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกโอ้โหจะต้องพิจารณาอีกตั้ง๑๕๐หน้า
ใช่ค่ะบอกว่าเป็นเอกสารที่เป็นแหล่งที่มาของเงิน
ที่ใช้ในการประกอบธุรกิจรายได้เสริมจากการประกอบธุรกิจ
รวมไปถึงรายการทางการเงินต่างนะคะ
พนักงานสอบสวนบอกว่าก็จะรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน
จะตรวจสอบหลังจากนี้แล้วก็จะดูความสอดคล้องกับหลักฐานที่มีอยู่แล้ว
ถ้าติดขัดอะไรจะขอเพิ่มเติมจากเบนซ์เรซซิ่งนะคะ
ครับ ส่วนความเคลื่อนไหวจากทางสปปลาว
เกี่ยวกับการปราบรามขบวนการค้ายาเสพติด
รวมถึงเครือข่ายของนายไซสนะพลจัตวา ทองเอก มังหมอเม็ก
เป็นหัวหน้ากรมใหญ่ตำรวจกระทรวงป้องกันความสงบ
ได้กล่าวแถลงผลการกวาดล้างขบวนการค้ายาเสพติดในลาวนะคะ
บอกว่ารัฐบาลลาวมีความจริงใจเหมือนกันในการแก้ไขปัญหายาเสพติด
เพื่อสกัดกั้นไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดในประเทศแล้วก็ออกไปนอกประเทศด้วย
ส่วนจะมีการขอตัวนายไซสนะซึ่งเป็นผู้ร้ายข้ามแดนกลับมาสอบสวนที่สปปลาว
หรือไม่ต้องไปตรวจสอบขั้นตอนขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
แต่ว่าทางการไทยก่อนหน้านี้ยืนยันไปว่าจะต้องดำเนินคดีในประเทศไทย

ใช่เพราะว่าเป็นความผิดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ
เกี่ยวกับการจะนำเอาเท่า

แก้วพิมพามาพี่หรือบ่อันนั้นมันต้องได้เบิ่งกฎหมาย
เพราะว่าสองประเทศของเราได้มี ระบบกฎหมาย
โดยเฉพาะแม่นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
และอาณาจักรไทยนี่ต่างฝ่ายต่างมีระบบกฎหมายของของมันแล้ว
ส่วนผลการกวาดล้างยาเสพติดในลาวนะคะ
กันยายนปีที่แล้วจนถึงยี่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
ค่ะ กรมใหญ่ตำรวจลาวจับผู้ต้องหาได้รวม สามสิบสาม คน
หนึ่งในนั้นมีเครือข่ายนายไซสนะรวมอยู่ด้วย
และเครือข่ายเท้าคอนประสงค์สุขเสริม
ซึ่งเป็นเครือขายยาเสพติดที่ใหญ่กว่าแก๊งไซสนะด้วยนะคะ
เนื่องจากเท้าคอนประสงค์เป็นเจ้าของโรงแรม
และตลาดใหญ่ในแขวงคำม่วน
ซึ่งตำรวจจะเร่งสอบสวนขยายผลผู้ร่วมขบวนการต่อไป
สำหรับการปราบปรามยาเสพติดในช่วงเวลานี้
เป็นการร่วมมือกันระหว่างตำรวจในอาเซียนหลายประเทศ

เพราะฉะนั้นแล้วนะคะข้อมูลในช่วงเวลานี้
จะเห็นได้ว่ามีการนำเสนอข่าวทั้งการจับกลุ่มที่มาเลเซีย
ที่ลาวที่ไทยที่พม่าด้วย

คุยกับเบนท์แล้วใช่ไหมก็ต้องนำข้อมูลของเบ
ไปถามบอยอีกครั้งหนึ่งถ้าบอยบอกเรื่องรถลัมโบกินี่เป็นแบบนี้

อาจนะอาจจะตั้งข้อกล่าวหาแจ้งข้อหาได้ในทันที

นะครับอันนี้ก็ต้องตามติดกันต่อนะฮะ
คำนี้นะนึกถึงคำพูดของท่านสมหมายนะ

อืมผลไม้พิษ

อันนั้นคำพูดพลตำรวจโทสมหมายนะฮะ